สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูลที่จังหวัดสงขลา
ค่ะ พื้นที่แห่งศา
และศิลป์ของโนราซึ่งใช้อัตลักษณ์ความ

จุบันนี้ และวันนี้ใบตองจะพา
คุณผู้ชมไปสัมผัสวิถีแห่งโนรา

ว่ากันว่าโนราเป็นศิลปะการ
ดงที่มีอายุเก่าแก่นับพันปีเลยล่ะค่ะ
จนโนราได้รับการย
กย่องเป็นนาตสินชั้นสูงเป็นครูแห่งการร่าย
รำในการแสดงแขนงต่างๆและก
เป็นลมหายใจแห่งศาสตร์และศิลป์
ที่บ่งบอกถึงความเป็นคนใต้อย่างชัดเจน โดย
รื่องแต่งกายที่เป็นเครื่องทรงโนราซึ่งประดับ

ท่ารายรำที่แสดงความแข็งแรง
งกระชับฉับไวและให้อารมณ์อ่อนช้อยในเวลาเดียวกัน
นี้ยังได้ถ่ายทอดพลังและจังหวะหนัก
แน่นผ่านเสียงดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์
เฉพาะของโนรา วันนี้ใบตองพา
คุณผู้ชมมาสัมผัสวิถีแห่งโนราที่จังหวัดสงขลาค่ะ
เพราะว่าศาสตร์และศิลป์ของโนราที่นี่ถูกถ่าย
ทอดสู่ลูกศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า โดยโนรา
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมนิษฐนิคมรัฐ
ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความงดงาม
ของท่ารำโนราค่ะ
แล้วแม่เออโนเวลา

เมื่อพูดถึงการแสดงโนรา
ชื่อที่ได้รับการยอมรับไปทั่วทั้งภาคใต้
ก็คือชื่อของอาจารย์ธรรมนิษฐ์นิคมรัฐ
ผู้กลายเป็นตำนานในฐานะลูกศิษย์สายตรง
ของบรมครูโนราแห่งยุคสมัย
ซึ่งปัจจุบันอาจารย์ธรรมนิตก็ได้สารต่อปณิธานของบรมครู

ที่ดีจากสายตระกูลที่ดีคือสายตระกูลของท่าน
ซึ่งรำโนราสวยที่สุดในภาคใต้แล้วก็มีชื่อเสียง
ผ่านการถ่ายทอดจากอาจารย์สารุธนาควิโรธ
ซึ่งเป็นสิทธิเอกของท่านคุณท่านก็มีชื่อเสียงด้วย
แล้วก็อาจารย์สุรก็ถ่ายทอดความรู้
แล้วผมก็ได้ร่ำเรียนแล้วก็ได้รับความ ไว้เนื้อเชื่อใจของอาจารย์นะครับ
ตอนนี้ใบตองอยู่ที่ห้องซ้อมมหาวิทยาลัยทักษิณนะคะคุณผู้ชม
และสำหรับบุคคลที่กำลังถ่ายทอดท่าไร่รำโนราที่อ่อนช้อยงดงาม
นั่นก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมนิฐนิคมรัฐค่ะ

โนรามีชื่อท่าที่แตกต่างกันออกไปไหมคะสำหรับโชว์ที่อาจารย์ซ้อมเมื่อสักครู่
รำโนรานะครับมีทั้งท่าพื้นฐานแล้วก็ท่าที่เป็นกระบวนการรำชั้นสูงครับ
ซึ่งกระบวนการรำของโนรามีทั้งความแข็งแรงและเฝงไปด้วยความอ่อนช้อย
นิ่ง หมายว่าข้างล่างกำลังเคลื่อนอยู่ ข้างบนจะต้องนิ่ง ข้างบน
อาจารย์เนี่ยเป็นโนราที่เรียกได้ว่าเป็นบรมครูโนราอาจารย์ยังแข็งแรงอยู่
อาจารย์ต้องออกกำลังกายก่อนไหมคะเวลาจะซ้อมหรือยังไง
เช่นว่าตอนที่อยู่บ้านก็เนื่องจากที่มันจะมีเสือคล้าคือเสือ

เก็บเท้าในการเคลื่อนตัวครับ ความแข็งแรงของเข่า เข่า ความอ่อนช้อยของหลัง แล้วก็เคลื่อนตัวไปทีละนิด
ขณะกำลังเคลื่อนก็สะโพกห้ามเกร็งมองไปข้างหน้าครับ
การเป็นโนราเนี่ยเราจะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้าง
มีความชื่นชอบในศิลปะการแสดงนะครับ สอง
กตัญญูกะตะเวทีมีคุณธรรมจริยธรรมต่อครูบาอาจารย์ ค่ะ
ก็ขยันฝึกฝน ศึกษาหาความรู้แล้วก็รู้จักถ่ายทอดให้กับผู้อื่นด้วยหลังจากที่เรามีความรู้เต็มที่แล้วนะครับ
โนราหรือมโนราสำหรับใครหลายๆคนอาจจะเป็นการแสดงท่าร่ายรำสวยงามที่ให้ความบันเทิงกับผู้ชม
แต่สำหรับผู้เล่นโนราหรือผู้สืบทอดโนรานั้นมองว่าโนราคือจิตวิญญาณ
คือลมหายใจของครูที่ส่งต่อมา
ยังลูกศิษย์ เพื่อให้ได้สืบทอดศิลปะอันงดงามนี้

ดังนั้นครูโนราแต่ละท่านจึงไม่ใช่แค่การสอนท่าไร่รำเท่านั้น
ยังต้องสอนความเป็นโนราให้เข้าถึงจิตวิญญาณแห่งโนราอีกด้วยค่ะ
ความเป็นครูโนราเมื่อได้เริ่มต้นแล้วไม่มีเวลาหยุดพักเลยค่ะ
ทุกอย่างจะดำเนินไปในวิถีแห่งโนราที่ครูโนราเป็นทั้งผู้สร้าง
ผู้ให้และผู้รักษา
ลูกศิษย์ให้วิชาความรู้แห่งศาสตร์โนราและรักษาไว้
ซึ่งศิลปะโนราเพื่อที่จะถ่ายทอดให้กับคนรุ่นต่อไปค่ะ
อาจารย์ค่ะเมื่อสักครู่นี้ใบตองยืนดูอาจารย์รำสวยมากค่ะ
แต่ละท่ามันมีชื่อท่าที่แตกต่างกันด้วยไหมคะอาจารย์ แตกต่างกันครับ
ตะกี้ที่รำนั้นนะครับเป็นท่าทำนองพระเทวดา
จากพนักขึ้นมาด้านหน้าเวทีนะครับใช้วิธีการเก็บเท้าอย่างละเอียดประณีตแล้วเคลื่อนตัวมา
คนที่เก็บรายละเอียดประณีตนั้นจะดูไม่ออกเลยว่ากำลังเคลื่อนขึ้นมาเหมือนกับเหาะ
คือไม่รู้เลยว่าตกลงนั่งหรือว่าเคลื่อนตัวออกมา ต้องเบามาก
ต้องเบาแล้วก็เก็บเท้าที มากที่สุดครับ
นอกจากท่าทำนองพระเทวดาแล้วท่ากรายเนยครับ
ปลายในเป็นลีลาของโนราใหญ่ซึ่งมีเฉพาะในสายท่านขุนอุปถัมภ์นรากร
ลีลาของการเยื้องกรายกรุ้มกริ่มนะครับแล้วก็เป็นลีลาที่ประสานกันระหว่างตัวโนราใหญ่กับ

ซึ่งจะต้องรู้จักชั้นเชิงดูลีลาท่ารำแล้วก็มันสามารถจะทำให้การกลายนั้นออกมาอย่างละเอียดประณีตสวยและมีศิลปะครับ

อาจารย์ค่ะที่เขาบอกว่าการเป็นโนราเนี่ยจะต้องครบเครื่องคือยังไงคะอาจารย์
คือ ร้องรำแล้วก็เจรจาต้องรู้จักรักษาดูแลเครื่องแต่งกายของตนเองด้วยครับ
เครื่องแต่งกายของโนราเนี่ยค่ะหรือว่าเครื่องทรงโนรามันประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะอาจารย์
ที่สำคัญก็คือเสิร์ชครับ
มีสร้อยสังวาน ค่ะ
ปัจจุบันก็จะมีไหล่กับรัดอกรัดอกนะพอใส่ปุ๊บจะมีลวดลายลูกปัดต่างสวยงาม

ลูกปัดแต่ละเม็ดที่ร้อยลงไป ร้อยด้วยมือ
อาจารย์มันละเอียดอ่อนมากมันปรานีตมากเลยนะคะ

รำแต่ละครั้งเนี่ยเครื่องทรงเราเนี่ยชำรุดบ่อยไหมคะ
ก็จะเยอะครับเช่นพวกผ้าห้อยหน้าห้อยข้าง
ต้องใช้วิธีการคุกเข่ากระโดดไขว้ขาเพราะฉะนั้นพระไว้หน้าก็จะ

แล้วเราก็ต้องกลับมาซ่อมทุกครั้งเลยเหรอคะ?

ต้องดูแลเพราะว่าผ้าสามชิ้นนี้สำคัญนะครับ
มีส่วนไหนที่มันชำรุดบ่อยอีกไหมคะอาจารย์

ขึ้นเรียงรายขึ้นเรียงรายขึ้นเรียงราย
เหงื่อจะออกเยอะเหงื่อจะเยอะมากครับ
ฉะนั้นเหงื่อก็จะซึมซับตามได้ที่รอยลูกปัด
การร้อยสำคัญมากก็ต้องมีการผูกมัดให้แน่น
อย่าให้เหงื่อเข้าไปเล็ดลอดระหว่างช่วงเม็ดลูกปัด
การเป็นโนราไม่ใช่เรื่องง่ายจริงนะคะคุณผู้ชมนอกจากจะร้องได้รำได้แล้วจะต้องรู้จักการซ่อมบำรุงดูแลเครื่องแต่งกาย
นี่แหละค่ะที่ทำให้เรียกว่าโนราครบเครื่องและมีเสน่ห์สืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ใบตองสัมผัสได้ในวันนี้นะคะคุณผู้ชมทำให้ใบตองได้รู้ว่าศาสตร์และศิลป์ของโนรานั้นมีความสวยงามค่ะ
มีเรื่องราวและมีรายละเอียดที่ยิ่งใหญ่สมกับเป็นศิลปะที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ของ

แต่สิ่งสำคัญที่ทำให้โนรานั้นยังคงดำเนินวิถีแห่งโนราต่อไปได้
นั่นก็คือครูโนราจะต้องมีใจรักค่ะ
รักในการถ่ายทอดรักในท่ารำโนราและรักที่จะเป็นโนราค่ะ